คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปคลิปหนึ่ง
ที่มีคนไปเติมน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันย่านราชพฤกษ์นะคะ
เข้าไปเติมน้ำมันเด็กปั๊มก็เติมน้ำมันให้เสร็จสับ

ขับรถออกจากปั๊มหนีไปเลยนะคะ

เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่ปั๊มน้ำมันเขาติดกล้องเอาไว้
แล้วก็มีคนไปโพสต์ในโลกโซเทียลไปโพสต์ในพันทิพย
ให้ตามหาก็เห็นป้ายทะเบียนค่อนข้างจะชัดเจนล่ะ
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจออกหมายเรียก
คนขับรถที่ไม่ยอมจ่ายเงินในการเติมน้ำมันแล้วค่ะ
ภาพนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มครึ่ง ยี่สิบสาม มีนาคมนะคะ
รถยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่คควาย สามหกเจ็ดสาม มหาสารคาม
เข้าไปเติมน้ำมันแล้วก็พอเติมน้ำมันเสร็จสับเรียบร้อย

พนักงานในปั๊มเนี่ยวิ่งตามแล้วนะคุณผู้ชม
แต่ตามไม่ทันจริงก็เลยมีการนำคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกโซเทียล

ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็เลยสอบถามไปยังพนักงาน
เด็กปั๊มที่อยู่ในคลิปชื่อว่าในวัน
ในวันเล่าให้ฟังแบบนี้ว่ารถเก๋งคันนี้เนี่ย
ขับไปจอดก็ลดกระจกที่นั่งฝั่งซ้ายลงมานิดหนึ่ง
บอกว่าเติมน้ำมันพันหนึ่งเด็กปั๊มก็เติมให้
พอเติมจนครบพันหนึ่งปิดฝาถังน้ำมันปุ๊บ
คนขับรีบขับออกไปเลยค่ะเด็กปั๊มบอกว่าผมก็วิ่งตาม
แต่ไม่ทันก็เลยโทรแจ้งเจ้าของปั๊ม
เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดขึ้นที่ปั๊มนี้ค่ะ
นางสาวสมพัฒน์สหัสพับเจ้าของปั๊มก็บอกแบบนี้นะคะ
เปิดมาปีครึ่งแล้วสำหรับปั๊มนี้
มีเหตุการณ์คล้ายกันแบบนี้หลายครั้งค่ะ
โดยเฉพาะช่วงกลางคืนแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ภาพหลักฐานมันไม่ค่อยชัดก็เลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิดซะเลย
ล่าสุดก็เลยมีภาพภาพนี้ออกมานะคะ

ยืนยันว่าไม่ลงโทษเด็กปั๊มนะคะ

ขอฝากผู้ที่มาใช้บริการเติมน้ำมันนะคะ
ว่า ขอเห็นใจ ทางปั๊มหน่อยนึง
เพราะว่าถ้าคุณทำอย่างนี้บ่อย
ทางปั๊มก็เดือดร้อนเหมือนกัน

เพราะตอนนี้ถ้าบ่อยอย่างนี้
เด็กมันก็คงจะไม่กล้ามาทำงานกลางคืนกัน
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวลูกค้าเป็นอย่างนี้บ่อยเนี่ย
เขาจะมาเจ้าของจะตัดเงินเขาไหม

ตำรวจภูทรบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
สอบปากคำในวันที่เป็นพนักงานเป็นเด็กปั๊มในร้านในปั๊มน้ำมันนะคะ
ก็ตรวจสอบบุคคลตามเอกสารที่เป็นเจ้าของรถ

ก็ปรากฏว่าในวันยืนยันว่านี่แหละคนนี้แหละ

คนที่ขับรถคันนี้ล่ะเข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนภายในเจ็ดวัน
ถ้าพบว่ามีความผิดก็เตรียมแจ้งข้อหารักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โทษก็คือจำคุกไม่เกินห้าปี
ปรับตั้งแต่ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ